ส่วนอันนี้ค่ะเป็นความทุกข์
ทุกข์เพราะอะไรอะคือกลุ่มผู้เสียหายเขาบอกเลยนะ
ฉันอยากมีผัวฝรั่ง แล้วฉันจ่ายตังค์ไปแล้วเพื่อจะได้ผัวฝรั่ง โอ้
ครับ แต่ฉันไม่ได้ผัวฝรั่ง อะไรนะเดี๋ยวนะ
ดิวสายฝอเนี่ยนะ แล้วดูสิอดได้ผัวศูนย์เงินแสน
เรื่องนี้เนี่ยทางคนที่เขาทุกข์ใจเขาก็รวมกลุ่มกันมา
แล้วก็มาร้องกับทางทนายเดชาเดี๋ยวลองฟังหน่อยค่ะ

ทุกข์ใจมากค่ะ ก็เลยมาหาทนายคลายทุกข์ค่ะ

เสียเงินเพื่ออยากได้ผัว โดนหลอก ครับ อ่า

พี่เดชาพี่ไม่ต้องให้เขายืนขนาดนั้นก็ได้
แล้วถามกันชัดเจนเลยว่ามาทำไมครับ

อยากได้ผัวฝรั่งถ้าเป็นทนายเดชาต้องยังไงนะ

คือผู้หญิงกลุ่มนี้เนี่ยชอบชายชาวต่างชาติ
ไม่ว่าการรสนิยม เจ็ดคน
ก็รวมตัวกันมาขอความช่วยเหลือจากทนายจุ๊กรูทนายเดชาเนี่ยแหละค่ะ
อ้างตัวว่าเป็นแม่สื่อเป็นโค้ชในการจัดหาคู่
แล้วมีโซโลแกนด้วยบอกว่า
สกรีนเฉพาะฝรั่ง
จนกว่าฝรั่งจะบินมายืนอยู่ตรงหน้าคุณ
นี่บอกแบบนี้เลยแบบนี้เลย
ใช่ค่ะแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะเจ้าของเพจเนี่ย
อ่าอ่าเราเรียกเราเรียกเราเรียกเรียกโค้ชพี่บีละกัน
ก็โพสต์ภาพถ่ายของเธอกับสามีชาวต่างชาติ
โพสต์ของผู้หญิงคนนึงที่ถ่ายคู่กับหนุ่มฝรั่ง
แล้วก็บอกว่าเป็นลูกค้าที่มาใช้บริการ
ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่ต่างประเทศ

ก็เลยทักไปสอบถามเฮ้ยมันมีค่าใช้จ่ายด้วยนะคุณผู้ชม
ไม่ใช่มาปรึกษาเฉยนะแล้วดูสิ
ยอดผู้ติดตามเนี่ยโอ้โหจะแสน ห้าแล้ว ปังมาก โอ้โฮ ครับ
เนี่ยแม่ขอก่อนสิ้นเดือนให้มีผู้ติดตามสักสองแสนคนได้ไหมเนาะ

ใครจะมาปรึกษาแม่ที่ว่าเนี่ย เอ๊ะต้องจ่ายตังค์เท่าไหร่ อืม
สองหมื่นบาทเอาตังค์มาวางเลย

ไม่ดอมมันจะมีเลเวลขึ้นอยู่กับอาชีพดอม

อาชีพที่บอกว่าเป็นฝรั่งธรรมดารับจ้าง รับราชการเอกชนวิศวกร
ฝรั่งที่อัพขึ้นมาหน่อยนึงยังไม่ใช่แชร์บ๊วยนะดอมสามหมื่นบาท
ฝรั่งเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์โรงแรมรีสอร์ท
ควักกระเป๋าจ่ายหนักกว่านั้นอีกอะ
ได้ฝรั่งที่แบบเป็นหมอเป็นหมอเป็นเพศสัตว์
แล้วถ้าเกิดว่าหนักสุดๆ Exclusive สุดๆแสนหนึ่ง

จะได้เป็นฝรั่งที่มีที่ดินพี่เบิร์ต
เป็นเจ้าของไร่เจ้าของฟาร์มเจ้าของสวนโอ้โหที่ดินเขาเพียบ
แล้วถ้าฝรั่งที่เป็นนักข่าวอะมีไหมเท่าไหร่ต้องจ่ายเท่าไหร่
ฝรั่งที่เป็นนักข่าว หรือชาวต่างชาติที่เป็นนักข่าวเนี่ย เออเอ
อยากรู้เหรอ เอออยากจะรู้ เราปรึกษาครูพี่บี
นี่แหละแล้วทีนี้คือเขาบอกว่าต้องจ่ายค่าอะไรบ้างอะ
ค่าทำโปรไฟล์เป็นภาษาอังกฤษประมาณ สองถึงเจ็ดพัน บาท สองพัน ถึง
แต่ว่าสุดท้ายกลุ่มผู้เสียหายเขาบอกเขาจ่ายไปเป็นปีแล้วนะ
ยังไม่เห็นมีผัวฝรั่งสักทีเลยทวงถามอะโดนครูพี่บีที่ว่า
ไลฟ์สดประจานอีกก็อายสิทนายเดชาบอกแบบนี้
ผู้เสียหายเนี่ยเข้ามาจากหลายจังหวัดเลยนะเอาสลิปการโอนเงินน่ะ
เอามาให้ดูว่าเนี่ยจ่ายไปแล้วจริงแล้วก็มีการไปแจ้งความกับตำรวจด้วย
ตำรวจก็มีการส่งหนังสือไปที่เจ้าของเพจแล้ว
แล้วบังเอิญมากเพราะอะไรรู้ไหมเจ้าของเพจนะ
พอเขาได้รับหนังสือจากตำรวจปั๊บติดต่อมาที่ทีมทนายคลายทุกข์
ทนายเดชานี่แหละ แล้วเธอบอกเลยนะบอกว่าไม่ได้โกงนะคะ อ่า
ทนายเดชาก็เลยแนะนำไปบอกว่าเอ้างั้นก็ต้องหาสามีฝรั่งมา
ให้ผู้เสียหายตามที่เขาตกลงกันสิเรื่องมันจะได้จบ
ทีนี้นักข่าวของเราพยายามติดต่อไปที่โค้ชคนนี้
เจ้าตัวบอกว่ายังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลทำไมอะคะติดสายอยู่
แล้วก็ยืนยันนะว่าผู้เสียหายไปร้องเรียนกับทนายความ
ไปร้องกับสื่อไม่จริงเลยลองฟังดูไหมล่ะ
มันไม่ใช่ความจริงหรอกค่ะมันไม่ใช่ความจริง
เพียงแต่ว่าตอนนี้ติดสายอยู่กำลังคุยกับ คนอีกคนนึงอยู่นะคะตอนนี้ในสายนะก็เลยไม่สะดวกคุยเพราะว่าเดี๋ยวตอบคำ

ยังไม่ได้ปิดเพจนะคะแล้วก็มีการโฆษณาหาคู่เหมือนเดิมเลย

นี่แหละดอมใช่เลยอันนี้แหละ
เขาก็จะแนะนำวิธีการนะว่าจะแบบทำยังไง
ต้องพูดภาษาอังกฤษกับฝรั่งคุยกันประมาณไหนใช้คำศัพท์ประมาณไหน
จะได้สื่อสารแล้วแบบต่างชาติชอบอะไรแบบเนี้ยเออ